วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาออกมาแถลงแล้วนะฮะ

หลังจากที่ญาติญาติของหญิงสาววัยยี่สิบเก้าปีคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องน้ำค้าง
น้องน้ำค้างเนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
ฉีดเข็มแรก ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาฉีดไปก็ดูอาการ สามสิบ นาทีปกติ
ญาติญาติบอกว่าผ่านไปสองวันตอนที่น้องน้ำค้าง
ซึ่งเป็นชาวตำบลดอนอำเภอปักทงชัยนะฮะ
ไปเดินตลาดเนี่ยซื้อของที่เขตอำเภอปักทงชัยปวดศีรษะอย่างรุนแรง
แล้วก็เหงื่อออกผิดปกติแขนขาไม่มีแรงรู้สึกเหมือนจะเป็นลม
แจ้งทางบ้านทางบ้านพาไปหาหมอสุดท้ายเนี่ยอาการหนักนะครับ
ต้องส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ถึงขั้นที่พบว่ามีภาวะสมองบวมแพทย์ต้องผ่าตัดระบายเลือดออกจากโพรงสมอง
คือที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าปกติเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ก็เลยสงสัยเขาสงสัยนะฮะ ติดใจสงสัยว่า
จะเกิดจากการไปฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับ
ลูกชายของหญิงสาวคนนี้ก็เพิ่งหนึ่งขวบห้าเดือนก็ร้องหาแม่ทุกวัน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบมาดูแลให้หน่อย
ปักว่าว่าเป็นลมชักว่ะ ครับ แล้วพอส่งต่อไปก็

อยากอย่างเดียวคือให้น้องน่ะรอดชีวิตมานะจ๊ะ
เพราะน้องจะต้องมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูนะจ๊ะ

ครับส่วนสาเหตุเนี่ยคิดว่าจะเกิดจากอะไรครับที่น้องเป็น สาเหตุเบื้องต้นก็ก็คิดว่าเป็นย้อนฉีดยาแหละจ้ะเนาะเพราะว่าน้องฉีดยาหลังจากพอสองวันวันที่สามน้องก็มาเป็นเลยจ้ะ วันนี้อยู่โรง
บอกว่ากรณีของน้องน้ำค้างทางกรมควบคุมโรคเข้ามาตรวจสอบ

มีภาวะผิดปกติของหลอดเลือดในสมองซึ่งในกลุ่มคนอายุน้อย
เป็นลักษณะของความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด
เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดงที่เกิดความผิดปกติด้วย
แนวทางการรักษาทีมแพทย์ตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตั้ง
ซึ่งต้องดูอาการแบบวันต่อวันได้ผ่าตัดเอาก้อนเลือดออก
แล้วก็ให้ยาลดอาการสมองบวมแล้วเหมือนกับโรคหลอดเลือดสมองทั่วไป
เคสนี้เป็นภาวะผิดปกติของหลอดเลือดในสมอง
ทำให้มีเลือดออกมากกว่าและตำแหน่งที่เกิดไปใกล้กับโพรงสมองนะฮะ

ก็จะเป็นแนวทางของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
คุ้มครองการรักษากรณีการเกิดเหตุสุดวิสัยทางการแพทย์
ซึ่งกรณีนี้ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการฉีดวัคซีนนะครับ
นี่ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาบอกกับเรามานะครับ